แล้วปรากฏว่าหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ลอตเตอรี่ที่ป้าภัยสลักหลังไว้เนี่ยถูกรางวัลที่
ป้าภัยยืนยันว่าป้าภัยซื้อซื้อแล้วแต่แค่ยังไม่ได้เงิน
ส่วนป้ารัฐบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันขายไปให้คนอื่นแล้ว

ฉันจะต้องเร่งระบายลอตเตอรี่ที่มีอยู่ในแผงนี้ให้หมด
แล้วเพราะฉะนั้นฉันจำไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันอยากขาย

มีความคืบหน้าล่าสุดค่ะและเป็นความคืบหน้าที่
โอ้โหมีคนเจอลอตเตอรี่ใบนี้แล้วที่สลักหลังเนี่ยนะคะ
เป็นการเปิดเผยจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาหาผมว่า
ผมนี่แหละครับถือลอตเตอรี่ที่สลักหลังชื่อป้าภัยมณีอยู่
แต่ผมใช้ปากกาลบคำผิดชื่อของป้าภัยมณีออกไป
และยังไม่ได้ขึ้นรางวัลค่ะ

ได้เรื่องนี้จากทนายรณรงค์โทรไปหาป้ารัฐทันที
ป้ารัฐบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับความเป็นจริง
คือป้ารัฐบอกว่ายืนยันว่าไม่เคยไปขายลอตเตอรี่ที่กรุงเทพ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาซื้อที่กรุงเทพ
แต่ด้านหลังมันเขียนชื่อว่าภัยมณี
แต่ป้ารัฐบอกว่าฉันไม่ฉันขายอยู่ที่สกลนครนครพนมวนไปวนมาอยู่แค่นี้
มันไปโผล่ที่กรุงเทพได้ยังไงป้ารัฐงง
หรือว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรซับซ้อนมากกว่านี้อีกหรือเปล่า
เอาไปฟังเสียงป้ารัฐก่อนแล้วกันนะคะ
อยากให้เขาเอามายืนยันกับกองฉลาก
ว่ามันมีจริงไหมชื่อเขาจริงไหมค่ะ
แล้วก็ซื้อที่ไหน ตรงไหนอะไรให้ยืนยันแน่นอนแน่ชัด

ถ้ามันจริงก็จบเลย
ใช่ไทยรัฐก็โอนอะไรงงเลยค่ะ

เพราะว่าเราไม่เคยไปที่กรุงเทพเลยขายที่สกลนี่แหละค่ะ
เอองงสิไม่เคยไปขายเอ๊ะแล้วมันไปโผล่ได้ยังไง
หรือว่าเป็นคนอื่นซื้อไปแล้วก็ไปขายต่อหรือยังไง
เอ้าทีมข่าวของเรานอกจากได้เรื่องนี้จากทนายรณรงค์แล้ว
ก็ตามไปป้ารัฐเลยป้ารัฐยืนยันก่อนอย่างแรก
ว่าไม่เคยไปขายที่ศรีนครินไม่เคยไปกรุงเทพ
แล้วก็ขายอยู่แถวนี้แหละสองจังหวัดวนไปวนมาเน้น
สกลนครเนี่ยนะคะนอกจากนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูล
โอ้โหสืบสาวราวลึกจนไปถึงผู้ชายคนหนึ่งคนนั้น
ที่ระบุว่าถือลอตเตอรี่ที่ สลักหลังว่าภัยมณีเนี่ยนะคะ
คนนี้ค่ะนายสายยนศรีบุรินอายุสามสิบปี
เป็นพ่อค้าขายผลไม้เอาตอนนี้ขออนุญาตใช้คำว่า
เป็นบุคคลที่อ้างว่าก่อนนะเป็นบุคคลที่อ้างว่า
ซื้อลอตเตอรี่ที่สลักหลังว่าภัยมณีเขาบอกว่าเขาซื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะ
ประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงประมาณนี้แหละไม่เกิน
หน้าโฮมโปรศรีนครินตอนนั้นเขาถามตัวแม่ค้าว่า
มีเลขท้ายสามแปดห้าไหมป้าแต่แม่ค้าตอบกลับมาว่า
มันไม่มีอะสิแต่มันมีคล้ายมีห้าสามแปดได้ไหม
แต่ห้าสามแปดมีคนจองแล้วนะสลักชื่อไว้ด้านหลังด้วย
แต่เขาไม่จ่ายเงินแล้วไม่มารับตามกำหนด
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็ได้มันคล้ายกัน
แค่กลับไปกลับมาซื้อไว้เอามาเลยครับผมรับสองใบ
เก็บไว้กับตัวค่ะจนกระทั่งหนึ่งมีนาคม
สี่โมงเย็นปุ๊บผลการประกาศรางวัลออกมาปั๊บ
เอ้าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะก็เลยโทรหาแฟนสาว
บอกว่าลอตเตอรี่ที่สลักชื่อด้านหลังที่ ที่ชื่อว่าภัยมณีซึ่งได้ขีดค่าแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเอง
แล้วก็ชื่อแฟนสาวแล้วก็ชื่อของน้องแฟนเนี่ยมันหายไปไหน
เพราะปัจจุบันก็ยังไม่ได้ลอตเตอรี่จากแฟนสาวอีกก็คือเอาไปฝากแฟนไว้
แต่แฟนก็บอกไม่รู้ไปไหนเนี่ยนะคะโดยที่ออกมาแสดงตัว
ไม่ได้อยากได้เงินนะแต่อยากจะคลี่คลายคดีลอตเตอรี่สิบสองล้านบาทที่มันมีปัญหากันอยู่
ที่ที่ฉันบอกว่าใช้คำว่าอ้างว่าเป็นคนซื้อเนี่ยก็เพราะนี่แหละ
เพราะตัวเขาเองเขาบอกเขาซื้อเอาไปฝากไว้กับแฟน
เขียนชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้วเขียนชื่อแฟนด้วย
แต่พอถามกลับไปที่แฟนแฟนก็บอกไม่รู้อยู่ไหนอีก
แสดงว่าตอนนี้ไอ้ลอตเตอรี่ฉบับนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ใคร
ยังไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นแผ่น แต่เขาเออยังไม่ได้เห็น
แต่เขาคนนี้คุณสายยนเนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนซื้อเอาฟังเสียงคุณสายยนค่ะ
ใช่ผมมาดูข่าวที่หลังแล้วผมเห็นข่าวว่าอ๋อที่ว่าที่ว่าเลขมันมีชื่อภัยมณีเนี่ย
เอาเป็นคนผมผมก็นึกได้ว่าเลขตัวนี้ผมเป็นคนซื้อมาเองแล้วเป็นคนลบเอง
แล้วสงสารป้ารัฐคือว่าแกโดนคดียักยอกนะมันไม่ใช่ความจริง
เพราะแกเป็นคนขายให้ผมจริงแล้วก็ ป้าไพมณีแกก็พูดความจริงว่า
แกเป็นคนสลักชื่อลงข้างหลังลอตเตอรี่จริงเนี่ยผมอยากให้ความจริงมันกระจ่างไง
ผมไม่ต้องการเงินหกล้านหรือสิบสองล้านผมไม่ต้องการ
อะทีนี้พอคุยกับคุณสายยนเสร็จแล้ว ทางแฟนของคุณสายยนบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าคือไม่เห็นได้ยินเลยที่สายยนพูดตอนที่แบบไปซื้อลอตเตอรี่อะ
ตอนที่ไปถามว่ามีเลขสามแปดห้าไหมแม่ค้าบอกว่าไม่มีมีแต่ห้าสามแปดอะไรอย่างเงี้ย
ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่ได้ยินนะแล้วฝ่ายหญิงก็บอกไม่เห็นด้วยว่ามีการขีดค่าอะไรข้างหลัง
แล้วไม่เห็นด้วยว่าพอเขาขีดค่าแล้วก็สลักหลังเป็นชื่อของแฟนสาวก็ไม่เห็น
ทีนี้ฝ่ายหญิงยืนยันว่าไม่มี เขาไปด้วยกันไหมอะ บอกว่าไม่มี
ไม่มีลอตเตอรี่นั้นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
กลายเป็นแฟนเถียงกันใหญ่เลยคุณสุภาษาลายังไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวลองฟังค่ะฝ่ายหญิงบ้างนะคะ
ไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ให้ไปไม่เห็นด้วยค่ะ
แต่รู้ไหมว่าเขาซื้อลอตเตอรี่เขาเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่
แต่ว่าไม่รู้ซื้อตอนไหนซื้อทีเป็นสามสี่สิบใบแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าซื้อเลขอะไรมาอะไรอย่างนี้
บางทีเขาก็ไม่ได้บอก บางทีไม่ใช่บางทีก็แอบไง
ไม่ไม่อยากให้รู้ว่าซื้อเยอะ แต่ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีก็ไม่รู้ถูกจริงหรือเปล่าขนาดป้าไพมณีกับป้ารัฐเขายังไม่รู้เลยว่าเลขนี้มีจริงไม่มีจริงพี่ก็ไม่รู้หรอก
ลอตเตอรี่ฉบับนี้จะสร้างความร้าวฉานให้หรือเปล่า
ยังไงล่ะคุณสุภาษาลาเพราะว่าตอนแรกที่แบบว่าคุณจัวหัวมาโปรยมา
นี่คือเข้าใจว่าเรื่องน่าจะแบบคลี่คลายได้จบแล้ว
สุดท้ายคือ กลายเป็นเรื่องซ้ำเรื่องซ้อน
ดิฉันตาลายงงไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นสุดท้ายยังไง
คือฝ่ายหญิงเขาบอกว่ายังไง ฝ่ายหญิงเขาบอกแบบนี้นะ
อันนี้เป็นการสันนิษฐานกับแฟนนุ่มของตัวเอง
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าแฟนที่ฉันคิดไปเองคะ
อ้าวเพราะว่าแฟนของดิฉันเนี่ย
จะมาพูดเรื่องนี้เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
แต่เรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่หนึ่งเมษายนเนาะ

เอ๊ะเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าเธอได้ยินเนี่ยแฟนเนี่ยพร่ำพร่ำพร่ำว่าไปพูด
พูดว่าซื้อลอตเตอรี่ที่มีสลักหลังชื่อว่าไปป้าภัยมณีเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
นับจนถึงวันนี้เธอบอกว่าเธอก็ไม่เห็นว่ามันมีอยู่จริง
และที่สำคัญคือนอกจากทำให้เกิดการถกเถียงกันแล้ว

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฝ่ายชายคือเขาแบบฝันอะ
ฝันแล้วก็แบบดนใจให้ดูข่าวนี้
กลายเป็นฝ่ายชายก็ติดตามดูย้อนย้อนข่าวนี้

ลอตเตอรี่อยู่ไหนลอตเตอรี่อยู่ไหนอะ
อ้าวเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
สรุปคือไม่ได้ข้อสรุปนะคะเรื่องนี้
ยังต้องตามหาลอตเตอรี่ที่สลักหลังว่าภัยมณีต่อไปนะคะ